คุณผู้ชมฮะมาถึงข่าวใหญ่ที่เราต้องนำเสนอ
พ่อใจเฮี่ยมฆ่าลูกหกขวบโยนศพทิ้งน้ำ
คุณผู้ชมคือคำกล่าวอ้างคำรับสาภาพของเขาคือโมโหลูก ลูกดื้อ

ทำร้ายร่างกายลูกแล้วโยนลูกทุ่มลงกับพื้นจนลูกตาย
จากนั้นเอาศพมาอำพรางมาทิ้งคลองแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะตำรวจสพคลองขลุง
ก็ต้องนำตัวพ่อนายนี้ไปค้นหาศพของลูก
ว่าเอาศพของลูกชายไปทิ้งไว้ที่ไหน
พ่อคนนี้ชื่อว่านายบอลอายุสามสิบสามปีนะฮะ
เป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายน้องนิก
ลูกชายแท้วัยหกขวบจนเสียชีวิตนะครับ
เอามาชี้จุดทิ้งศพบริเวณริมตลิ่งแม่น้ำปิง
ตำบลวังยางอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ตอนแรกนายบอลพาตำรวจมาอีกจุดหนึ่ง
ค้นหากันนานกว่าชั่วโมงครึ่งไม่พบศพคุณ
ทีนี้ตำรวจนะต้องพูดคุยกับนายบอลอีกครั้ง

หากสำนึกผิดนะว่าเอาศพลูกไปทิ้งไว้ที่ไหน
พวกเราจะได้ช่วยกันค้นหาศพงมหาศพลูก
เพื่อเอาไปประกอบพิธีชาปนกิจศพทำบุญให้เด็กซะ
เจ้าตัวจึงยอมบอกว่าเอาศพลูกไปทิ้งไว้อีกจุด
ห่างจากจุดแรกที่ตำรวจพยายามค้นหากันเป็นชั่วโมงนะคุณนะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็พบศพของน้องนิก
ขึ้นมาเหนือน้ำสภาพคว่ำหน้าสภาพอืดแล้วนะครับ
อาสากู้ภัยคุณนำศพขึ้นมาบนตลิ่ง
ก็ค่อนข้างเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าตลิ่งมันชัน สองสาม เมตรนะคุณ

สิ่งที่น่าตกใจคืออะไรรู้ไหมครับ
ศพเด็กหกขวบมีบาดแผลหลายจุดทั่วร่างกายเลย
ใบหน้าหางคิ้วซ้ายเป็นแผลใหญ่
ริมฝีปากด้านขวาตรงคอตรงใต้คาง
หน้าอกมีรอยฟกช้ำ ขาขวาด้านในมีลักษณะแผลเป็นรู ใช่

ผู้เป็นพ่อสารภาพแบบนี้ครับ
บอกว่าที่ทำร้ายลูกชายเพราะลูกชายดื้อ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพื่อนบ้านมาบอกว่า
ลูกชายไปแกล้งลูกของเพื่อนบ้าน
ลูกเพื่อนบ้านฟันหักและทำข้าวของพังเสียหาย
ขอให้พ่อทำโทษลูกให้ด้วย
ทีนี้เขาก็กลับมาจากที่ทำงานเขาบอกโอ้โหตอนนั้นก็เหนื่อยนะ
เหนื่อยแต่ว่าดื่มสุราดื่มเหล้าขาวไปด้วย
ก็เลยทุบตีและที่สำคัญคือจับลูกชายตัวน้อยเนี่ย

คือตำรวจพยายามสอบปากคำทุ่มแบบไหน
ทุ่มใส่เข่าตัวเองหรือทุ่มลงกับพื้น

ตำรวจถามว่าตอนทำมีสติหรือเปล่าเมาหรือเปล่า
เขาบอกว่าไงรู้ไหมคุณกินเหล้ามา
ตำรวจถามอีกกินมากี่ขวด
คุณกินเหล้าขาวมาสามขวดนะ
พอก่อเหตุกันนะฮะเด็กแน่นิ่งไปแล้ว
ตัวเขาเองก็ไปนอนนะคุณไปนอนพักผ่อน
ตอนเช้าตื่นขึ้นมาจะปลุกลูก
ปรากฏว่าลูกตัวแข็งเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
ก็เลยจับศพลูกนั่งหน้ารถจักรยานยนต์ของเขา
โอบประคองเอาไว้คล้ายว่าเด็กยังมีชีวิตค่ะ
นั่งอยู่หน้ารถของเขาแล้วเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
คุณนำศพลูกมาทิ้งอำพรางในแม่น้ำ
แล้วหลังจากนั้นเขาขี่กลับไปทำงานรับจ้าง
ขับรถเกี่ยวข้าวในตัวเมืองปกติเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเขาบอกแบบนี้พลั้งมือฮะ
พลั้งมือทำร้ายเด็กไม่คิดว่าเด็กหรือลูกชายจะเสียชีวิต
ฟังเสียงตอนเขาสารภาพในจุดที่เอาศพมาทิ้งหน่อยนะฮะ

แต่เราไม่ได้เห็นใช่ไหมว่าลูกเราไปทำคนอื่น

ก็บอกเดี๋ยวจะกลับมาจัดการให้ จะกลับมาตีลูกให เออ
อืม นี่ก็กินเหล้า

แล้วก็ตีลูก ทำร้ายลูก อืม
สุดท้ายเลยที่ทำแรงสุดคือทำอะไรลูก
ลุยนี่ดีกว่าเนี่ย ลุย ทุ่มกับพื้น จับทุ่ม กับพื้น
สิ่งที่ตัวเองทำไปเนี่ย สำนึกไหม สำนึกครับ

สิ่งที่ทำไปสำนึกไหมเขาบอกสำนึกนะครับ

ตำรวจภูทรจังหวัดกำแพงเพชรเปิดเผยบอกว่า
ตัวของผู้เป็นพ่อที่ทำร้ายร่างกายลูกจนเสียชีวิต
แล้วก็อ้างว่าลูกชายดื้อและสนตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะ

เพราะว่าตอนแรกมีคนมาแจ้งใช่ไหม

ตำรวจก็ต้องไปเอาตัวพ่อกับแม่เด็กมาให้ข้อมูลในเรื่องนี้ด้วย
ทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่าที่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเนี่ย
น่าจะเป็นว่าในบอลเนี่ยนะเขาคงจะคบเออเขาคงจะไม่พอใจเมียที่คบกันมาแปดปี เนี่ย เออ
เขามีลูกกับเมียคนนี้นะสามคนคุณผู้ชมครับ
ขวบหกขวบแล้วห้าขวบน้องนิกเนี่ยคือคนกลางคนที่สองหกขวบค่ะ
ตำรวจเชื่อแบบนี้ฮะเชื่อว่านายบอลผู้ก่อเหตุเนี่ย
คืออาจจะทะเลาะกับเมียหึงหวงเมียโมโหเมีย
แต่ไม่มีที่ลงก็เลยมาลงกับลูกชาย
นี่ไงเพราะว่าเมียเขาบอกเลิกกับนายบอล
แล้วก็ไปมีผู้ชายคนใหม่ก็เลยคิดว่าเนี่ยเป็นการประชดเมีย

ตำรวจถามนะฮะว่ากับลูกคนอื่นลงโทษรุนแรงขนาดนี้ไหม
ลูกเจ็ดขวบห้าขวบทั้งคนโตคนเล็ก
เขาบอกจริงเขาก็ลงโทษแบบนี้แหละ
แต่ครั้งนี้ที่ทำน้องนิกไปคือพลั้งมือและเมา
นี่ไงตำรวจจะให้น้ำหนักไปที่เรื่องนี้
มากกว่าเรื่องที่แค่ลูกดื้อลูกสน
คุณผู้ชมฮะล่าสุดผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
สอบถามนางสาวกิติยาอายุสิบแปดปีนะฮะ

เป็นคนที่ไปแจ้งความว่าเด็กหาย
เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเธอเองก็คุ้นเคยกับเด็ก
ดูแลหาข้าวให้เด็กกินนะฮะ
หลังจากไม่เห็นน้องนิกนะก็เริ่มสงสัยว่านิกหายไปไหน
เอาไปฝากใครเลี้ยงไว้หรือเปล่าก็เลยไปแจ้งความครับ
ต่อมาตำรวจก็เอาตัวนายบอลผู้เป็นพ่อไปสอบสวน

ส่วนสาเหตุคาดว่าพ่อเด็กน่าจะเครียด
ที่เมียทิ้งก็เลยต้องเลี้ยงดูลูกคนเดียว

ที่ผ่านมาพ่อเด็กทำร้ายภรรยา
ตอนจับได้ว่าไปคุยกับชายคนอื่น

นิกเดือนที่แล้วเห็นถูกทำร้ายใบหน้าเขียวช้ำ
ไม่รู้ว่าคราวนั้นเป็นพ่อทำร้ายหรือเปล่า
แต่ครั้งนี้ไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขั้นฆ่าลูกได้นะฮะ
มันคิดว่าเขาเอาไปฝากกับใครหรือเปล่า

หนูก็เลยไปแจ้งแล้วก็รอ
แล้วเขาก็มาตรวจที่ห้อง
พอตรวจที่ห้องแล้วตอนเย็นเขาบอกว่า
ไปหาพ่อเด็กที่บ้านแล้วนะ
ทางพ่อเด็กเขาก็ทัก เฟสมาบอกว่า

พี่ก็ไปให้ปากคำว่า

แม่เขาไปมีคน
เราบอกเลิก ก็บอกเลิกกัน

มีทำร้ายแฟนเขาเอง
ช่วงจับได้ว่าแฟนเขาคุยกับคนอื่น
ส่วนเด็กก็ดื้อก็มีเจ้านิกนี่แหละที่หนูเห็น
เมื่อเดือนที่แล้วว่าหัวแตกแล้วก็ตามใบหน้าช้ำ
นี่แหละค่ะคือคนที่ไป แจ้งว่า น้องนิกหายไป ไหนแล้ว เห็นไหม แบงค์ คิดว่าเขา ก็จะ เหมือน
สังเกตว่าที่ผ่านมาเห็นว่าน้องนิกก็มีอาการ

เพื่อนบ้านคนนี้คือคนที่ไปบอกพ่อของน้องนิก
ว่าลูกเนี่ยมาแกล้งลูกเขาจน ฟันหักใช่ไหม อ่าฮะ
จำได้ไหมฮะที่นายบอลผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าเนี่ยมีเพื่อนบ้านมาฟ้อง
ฟ้องว่านิกลูกชายผมไปแกล้งลูกคนอื่นเขาจนฟันหัก
ข้าวของเสียหายให้ผมทำโทษนี่ไง
ใช่ค่ะทีนี้เราก็เลยไปถามค่ะ
เขาบอกว่าลูกของเธอเนี่ยนะกับน้องนิกจริงก็เด็กเล่นกัน
แล้วเล่นมันก็จะมีจังหวะแย่งเชือกคุณผู้ชม
ลูกของเธอเนี่ยกัดเชือกไว้แล้วฟันหัก

ใช่ก็เลยไปบอกพ่อของน้องนิกจริงไม่ได้โกรธอะไรน้องนิกนะ
แต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าพอไปบอกพ่อแล้วเขาจะทำร้ายลูกขนาดนี้เลยค่ะ

ก็ลูกหนูไปตีเขา
แล้วนี้ก็ไปแบบว่าเหมือนเขาเอา
เขาก็กัดเชือกไว้ลูกชายหนูเขากัดเชือกไว้
แล้วน้องนิกเขาก็เลยแบบว่าไปดึง

เขาเลยบอกว่าโอเคพี่เดี๋ยวหนูบอกพ่อเขาให้

แต่แบบว่าไม่ถึงอะไรแบบขนาด
หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะทำขนาดนั้น โอ้โห
แล้ววันนี้ฮะตำรวจก็ไปตรวจสอบห้องเช่าของนายบอลผู้ต้องหา

ตำรวจก็กันพื้นที่ไว้เพื่อเข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
คาดว่าเป็นจุดที่ทำร้ายลูกตามคำรับสาภาพของเขา
ส่วนการทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ยังไม่ยืนยันว่าจะทำหรือไม่นะครับ
คุณผู้ชมฮะคดีนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่

ฆ่าลูกตัวเองได้ลงคอเนี่ยนะฮะ
ตำรวจจะต้องสืบสวนหาสาเหตุให้ชัดเจนอีกครั้ง

เพราะว่ายังมีเด็กเจ็ดขวบกับเด็กห้าขวบ
ที่ผู้ชายคนนี้เลี้ยงดู
ยังอยู่ในความดูแลก็เลยกลัวไงว่า

แล้วลูกคนโตกับคนเล็กเนี่ยจะโดนอะไรแบบนี้

ต้องมีคนที่เข้ามาช่วยดูแลเด็กทั้งสองคน อีกนะครับใช่ค่ะ
อาจจะเป็นแม่แท้หรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานไหนเนี่ย

ส่วนเรื่องคดีตำรวจก็ต้องคลี่คลายให้ต่อนะฮะ
ค่ะเป็นคดีใหญ่ที่จะต้องตามต่อจริงนะคะ